เกมรับจำนำ สวัสดีครับชยามิชัยมาแล้วจ้า
เบนซ์ พชิตามาด้วยค่ะ นะถ้าคุณมีเรื่องร้อนใจ
หรือใครกำลังร้อนเงิน หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีไม่มีดอกเบี้ยในเกมรับจำนำ
เชื่อเรื่องบุพเพสันนิวาสไหม พี่เชื่อแล้วหนูละเชื่อหรือเปล่า?
หนูเชื่อมากเลยเพราะว่าหนูกับพี่มิ๊กก็ไม่น่าได้เจอกัน
ไม่น่าได้กันน่ะ ใช่แล้วบูเคนะพาอีมิกนะ
ไปหาน้องเบ้นนะถึงกองถ่ายมันไปแล้วไปอีกไปแล้วไปอีก
นี่เล่าเหมือนอยู่ในเหตุการณ์เลย ตอนนั้นเล่นละครกับพี่มิ ทำไมฉันจะไม่อยู่
เล่นอยู่ด้วยไงเอ๊ะมิกมันมาหาใครวะเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
อะไรก็ไม่รู้อะ ต้องบอกว่าที่พูดถึงเรื่องบุพเพสันนิวาสเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ทำไมเนี่ย วันนี้ผู้รับจำนำของเรา ต้องเป็นแบบ ไม่รู้จะ ถ้าไม่ใช่บุพเพสันนิวาส ทำไม
ไม่รู้จะเรียกคำว่าอะไรเลยพี่ เอาตรงๆเลยนะ คือหนูไม่สามารถจะเล่าให้พี่ฟังได้ด้วยตัวเอง
มันสลับขั้วกันแบบสับสนงงงวยมากเลยพี่ จริงๆ แต่ถ้าพี่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะ
ไปดูกับเรื่องนี้ค่ะ คู่จิ้นฟินสลับขั้ว

กูไม่หล่อกูไม่เท่ตรงไหนอะ
ทำไมมันถึงทิ้งกูไปอะ
บอกกูสิกูทำอะไรผิดนะ อะไร
กูมีแต่มันอะรักแต่มันอะ อะไร

มึงอะพูดอะไร ก็กูเสียใจอะ
กูทำทุกอย่างเพื่อมันน่ะ

ดูมันทำดิ ดูมันทำกับกูสิ
อีสอน มึงหยุดเสียใจ หยุดเศร้าอาดูล
กูมีวิธีที่จะทำให้มึงหายอกหัก
ก่อนอื่นนะมึงต้องร่าเริงเหมือนกูก่อน
เร็วสิ กูบอกให้ร่าเริง
คู่จิ้นฟินสลับขั้ว

โอ้ยสอน
เนี่ยมึงจะเสียใจอะไรนักหนาเนี่ย
ผ่านมาตั้งหกเดือนแล้วอะกูก็ยัง
เห็นมึงร้องไห้ไม่เลิกเนี่ย ก็กูทำใจไม่ได้ เฮ้ย นี่
ผู้หญิงแค่คนเดียวนะ จะไปรักอะไรนักหนาฮะ ที่กูร้องไห้อะ
ไม่ใช่เพราะกูยังรักยังแคร์มันหรอกนะ แต่กูเสียใจที่มันเอาเงินเก็บที่กูกับมันหามาทั้งชีวิตอะ
ไปหมดเลย เหลือไว้ให้กูจี๊ดนึงก็ยังดี นี่เราเอาไปหมดเลยเนี่ย
กูก็นึกว่าเสียใจที่ผู้หญิงเขาทิ้ง เงินทองนะมันของนอกกาย
ไม่ตายเราก็หาใหม่ได้ เราต้องเริ่มต้นใหม่
เราต้องสู้ ต้องสู้เข้าใจไหม
มึงจะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเอง เชื่อกู
กูต้องเป็นคนใหม่ กูจะมีผัว กูจะมีลูก
จะทำตัว no สน no care ถ้ามึงอยากจะมีผัวจริง
แล้วก็ เดี๋ยวกูจะพาไปเจอคนคนหนึ่ง
แล้วมึงจะได้คำตอบ ว่ามึงจะมีผัวไหม

กูดีใจด้วยนะไอ้สอน มึงจะมีผัวแล้วว่ะ
คนคนนี้จะเป็นคนที่รู้ใจคุณที่สุด
และที่สำคัญจะมาในรูปแบบครึ่งหญิงครึ่งชาย

ครึ่งหญิงครึ่งชายแถมยังรู้ใจกูอีก

ใครวะครึ่งหญิงครึ่งชาย
กูก็คิดอยู่นั่นแหละคิดยังไงก็คิดไม่ออก

กินน้ำก่อนไหมค่อยๆคิดเดี๋ยวก็คิดออก
เออ กูกำลังคอแห้งอยู่พอดี ขอบใจนะ
มึงนี่รู้ใจกูจริงๆ

กูว่ากูคิดเหมือนมึงนะ

ตัวมึงหนักอะ ออกไปจากตัวกูได้แล้ว

หมดอีสอน ใครวะ เนื้อ

อะกูป้อน กูบอกกูจะป้อนไง อืมเดี๋ยว กูจะ

โอ๊ย ไป ไม่ ไม่ไม่ไม่ ฉันไม่คิดถึงมัน หรือว่าจะเป็น
ว่าไง กูรู้แล้วใครที่เป็นเนื้อคู่กูอะครึ่งหญิงครึ่งชาย
ใคร ไอ้สอนใครคือเนื้อคู่มึง ก็ถ้ามึงอยากรู้อะ
พรุ่งนี้เช้าอะมึงมาหากูนะ
ไม่ พรุ่งนี้ฉันจะไม่ไปหาสอนเด็ดขาด

มึงกับกูเรามาอยู่ด้วยกันไหม
เรามาอยู่ด้วยกันมาสร้างอนาคตด้วยกัน

งั้นมึงมากอดกูสิ

ความน่ารักแล้วก็มันมีไม่รู้สิ

มันไม่ได้แบบ เออ ชอบกันเพราะคนนั้นสวยคนนี้หล่ออะไร ไม่ใช่ เล

นะคะ คุณต้อยกับคุณสอนจากเพชรบุรี

ผมชื่อต้อยเป็นเมียของซ่อนครับ
ฉันเป็นโสดเป็นผัวของต้อยจ้า
ก่อนหน้านี้พี่เบ้นต้องเท้าความกันหน่อย
ว่าทั้งคู่เนี่ยเขาต่างคนต่างมีแฟนมีคู่ชีวิตของเขามา

เมื่อก่อนนี้ เมื่อก่อนเป็นทอม มีเมีย

แล้วยังไงไปไปมามาใครจีบใครก่อนยังไงคะ?

จีบจีบก่อน

แสดงว่าทั้งคู่คือเข็ดในความรักของตัวเอง

แล้วมาคุยกันก็คือมาปรับทุกข์กันไหมตอนแรกอะ

มาขอนี่ก็ขอแบบปกติ

จัดงานแต่งงานใหญ่ เลย ใช่ ใช่

อีวันส่งตัวเข้าหอเนี่ยครับ
ที่มันมีการชุนละมุนวุ่นวายกันเล็กน้อย

มันจะต้องเป็นยังไงเออ เออมันจะยังไง ฮะ

วกลางคืนผมเป็นผัวเขาเป็นเมีย

งานหนักฉันทำเองงานเบาให้เขาทำ

แบก อย่างเช่นกระสอบทาน

คุณรับหน้าที่เป็นภรรยา

ก็ทำขนมให้ผัวไปขาย
ขนมมะหมี่ข้าวมาข้าวเหนียวถั่วดำสังขยา

จริงแล้วปรับตัวยากไหม มันก็ไม่ยากเท่าไหร่
เคยมีปัญหาอะไรที่แบบร้ายแรงมีไหม?

ด้วย กันมาไม่ ไม่เคยมีอะไรร้ายแรง ท่านไม่เคย
มีเขาบอกเขาไม่ให้ผมออกข้างนอกหรอก

เขากลัวผู้ชายมาจีบผม
บอกว่ามึงอยู่บ้านนี่เลยไม่ต้องไป
มันมีสาเหตุใช่ไหมคุณ

เป็นลูกค้า ขนมนี่แพงไหมครับขายอะไร ฮะ มาซื้อละมา
ถั่วดำถุงละสิบบาทสังขยาถุงละสิบบาทครับ
ผู้หญิงมาซื้อ อ่าผู้หญิงมาอุ้ยถั่วดำ
ทำไมถั่วมันเล็กจังเลยพี่ขาถ้าอันนั้นนะคะ

หมาย
เป็นคู่ที่น่ารักและเป็นคู่ที่อารมณ์ดี
นะฮะ เออ เออ เออ มีไหม ให้พูดถึงความประทับใจซึ่งกันและกัน หน่อยดี กว่า เนาะ
มีไหมมีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกัน

รู้ว่ารักนะแม้ไม่ต้องน้ำตาออกหรอกนะ
เสมอและรักทุกวันนะ

แพง

ขายแค่ตีห้าถึงถึง

ก็จะมาขายหน้าบ้านอีก ได้ยาวๆ ได้ยาวๆเลย

งั้นเดี๋ยวพี่สอนไปนั่งให้กำลังใจนะคะพี่ไปไปไป แล้ววัน
ของที่จะนำมาจำนำในรายการของเราคือ เครื่องคั้นกะทิครับ เครื่องคั้น

ใช้งานมามากกว่าสิบห้า
ตัวเครื่องแข็งแรงทนทานไม่เคยต้องซ่อม
ซื้อมาในราคา สามพันห้าร้อย บาท
เรียกได้ว่าเป็นเครื่องมือทำกินที่เคียงบ่าเคียงไหล
สร้างความอร่อยให้ลูกค้ามาอย่างยาวนานเลยนะครับเนี่ย

อันนี้คืออันที่ใช้ปกติ ใช่

ถ้าขนมเยอะเนี่ยไอ้แบบนี้

อะ เครื่องขายกะทินะ
เราก็เอามูนมูนมูนมูนนี่นะครับ

แล้วก็เราก็บีบหมุนหมุนหมุนหมุนล

ไม่มีเขาเราก็ทำงานไม่ไหวหรอกเหนื่อยเนาะอันนี้ ก็เป็นของสำคัญสำหรับการ หาเงินเราน่ะ แต่มันยังดูดีมากๆเลยนะ จริงๆ ดูใหม่มากใช่ใช่ช่วยใช่ ใช่ ใช่ เพราะ

ห้า ใช่ โอ้โหก็ไม่ได้ถูกนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันผ่านมาสิบห้าปีแล้วนะ เจ้าตัวเนี้ยนะ เราไปให้มหาชนเขาตีราคากันดีไหมล่ะ อืม
ดีสิน้ำว่าถ้าเราจะไปจำนำหรือว่าเขาจะซื้อเนี่ยราคามหาชนจะอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ
เครื่องคั้นกะทิอันนี้มันเก่าแล้วก็โบราณมากนะคะ ฟันธงค่ะพี่ให้พัน
สองร้อย บาทค่ะ ผมให้ราคาที่ สองพัน บาทครับ มันก็เก่าเนาะแต่ว่ามันยังใช้งานได้ค่ะ ถ้าให้ราคา สองพันสองร้อย นะคะ
ราคาเต็มที่ผมให้พันหนึ่งครับ มันของเก่าน่าเก็บสะสมมากกว่า พี่ให้พันสองแล้วกันค่ะ
เอางี้ ป้าให้งี้ก็แล้วกันพันสี่ห้าสิบ ถ้าผมรับได้จากสภาพนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะรับได้ประมาณ สองพัน บาทครับ
ราคาต่างกันเยอะเหมือนกันนะคะ บางทีแบบพันหนึ่งสองพันนู่นสองพัน สองนู่น เยอะนะ เออ เออ
แต่ว่าตอนนี้นะคะเราได้ราคามหาชนแล้วนะคะ ราคามหาชนนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ
ก็ถือว่าโอเคนะ สิบ ห้า ปีโอเค สิบห้าปี พี่ต้อยพอใจไหมกับราคามหาชนที่ให้มา หนึ่งพัน ใช่ ใช่ใช่
แต่คุณครับผมจะบอกนะว่าราคานี้ มันเป็นราคาของมหาชน

ต้องได้ราคาพิเศษกว่านี้แน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่พี่ต้อยจะต้องมาทราบราคาจากทางรายการในวันนี้

แม้จะดูเก่าในสายตาของคนอื่น
อาจจะเหลือคุณค่าเป็นเพียงแค่ของสะสมเท่านั้นนะครับ

เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับพี่ต้อย
๕๒๐๐บาทครับ

หากพอใจในราคาจำนำนี้ที่ทางรายการให้ไปในวันนี้นะครับ

ต้องเอากลับไปทำมาหากินเนาะใช่
สามารถไถ่ของกลับไปได้หรือเปล่า

แต่ผมก็ไม่เชื่อว่าอร่อยมาก
แม่กิมไลท์กับแม่กิมลัง
ใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง

ยังอยู่กับเกมรับจำนำอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ

ไถ่ของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืน

ถือว่าไถ่ของสำเร็จโอ้โห

และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท

ไม่เชื่อแต่ผมก็ไม่เชื่อว่าอร่อยมาก

เอ้าก็เมื่อกี้พูดอยู่ว่าไม่เชื่อว่ามันอร่อย
คนเรามันต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง
งั้นเธอพิสูจน์นั่นเดี๋ยวฉันพิสูจน์นี่กันแล้วกัน

ไม่ไม่

อร่อยมากคุณชุ่มคอชื่นใจจริงๆ

อันเนี้ยมันคือเนื้อของบ้าบิ่นแบบ

ที่ไม่ได้ชิมรสชาติแบบนี้มานานมาก
ถ้าอยากได้รสชาติของขนมไทย

นมหวาน หน้าโรงเรียนแหลมทอง อำเภอบาลาด ต้อยขนมหวาน อยู่ที่ อำเภอ เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กชื่อ ฝากไปด้วยนะครับ อุดหนุนกันด้วยนะครับมาขอบคุณสำหรับขนมหวานวันนี้นะครับ ประจำที่เลยครับ แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะ
น่ะขนมหม้อแกง ไม่ได้เลย อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้
แม่กิมลุยแม่กิมลังแม่กิมไลแม่กิมหลอยแม่กิมหลุยอะไรอย่างเงี้ย อ่านี่นี่ นี่นี่ปกติได้ทานบ้างไหมคะนี่เดี๋ยวดูป้ายเต็ม เลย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
แม่กิมไลกับแม่กิมลัง ใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง ข้อที่หนึ่งแม่กิมไลเป็นพี่แม่กิมลังเป็นน้องข้อที่สองแม่กิมลังเป็นพี่แม่กิมไลเป็นน้องอ้าว น่าจะแม่กิมไหลเป็นพี่นะเพราะว่าแกทำมาตั้งแต่อยู่หน้าเขาว่าแม่กิมไหลอะแม่กิมหลังนี่เพิ่งเคยได้ยิน คิดว่าแม่กิมไลเป็นพี่เพราะเปิดร้านก่อน ใช่เขาจะเป็น

เอ้า ก็เขาเปิดก่อนจะไม่เป็นพี่เหรอ?
วิเคราะห์มาถูกหมดเลยนะถูกแต่ถูกครึ่งทาง
แล้วแม่กิมไลท์เป็นน้อง
แต่ถ้าถามถึงเรื่องร้านขนม

แม่กิมไลท์ผู้เป็นน้องเปิดก่อนพี่
อ๋อเปิดก่อน
แล้วแม่กิมล้างผู้เป็นพี่เปิดทีหลังน้อง

ตอบคำถามไปแล้วหนึ่งข้อนะคะ

ยังไม่ได้รับเงินสะสมไปนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้า
คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ
ที่บอกว่าพี่ต้อยขายขนมหวาน
แต่พี่สอนขายปลาท่องโข

มันมีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนรู้ใช่ไหมคะ?

เคยรู้เรื่องไหมคะ เคยได้ยินไหม?

มันคือคำถามสำหรับเรื่องนี้ครับ
คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
ปลาท่องโกเป็นขนมที่มีที่มาจากอะไร
ข้อที่หนึ่งความรัก
ข้อที่สองความแค้น

น่าจะเป็นความรักมั้งเพราะว่ามันมาเป็นคู่

ตัวติดกันเป็นปลาท่องโกเชียว

เรากินทีเดียวทั้งคู่หรือเราแยกกันกินเนาะ

ความเผ็ดนั่นนะเวลากินนะต้องแยกกินนะ

เหมือนให้มึงคู่นะมึงลงกระทะ

หัวเราะแล้ว ตอบไม่ถูก
แขนมึงมากเลยตอนนี้

ตอบไปแล้วนะฮะข้อสอง อืม
ความแค้นเป็นคำตอบที่
ถูก
ความแค้น จริงเหรอ จริงคุณปาท่องโก๋เป็นขนมที่มาจากความแค้น
มีตำนานเล่ากันว่าในสมัยราชวงศ์ซ้องนะฮะคุณผู้ชมมีแม่ทัพนายหนึ่งชื่อว่างักหุย
เป็นคนรักชาติยิ่งชีพคนคนนี้นะฮะเก่งกาดแล้วก็จะเข้าสู่ตำแหน่งแม่ทัพใหญ่อย่างรวดเร็วมาก
แต่ขุนนางฉินคุ้ยและภรรยาแซ่หวังซึ่งเป็นคนโลภแล้วก็ถูกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยครับ
ใช้เงินหวานล้อมให้ทรยศก็เลยไปกราบทูลความเท็จต่อห้องเต้
บอกว่างักหุยเนี่ยมันคิดการใหญ่นะ
ก็เลยทำให้งักหุยเนี่ยถูกประหารชีวิตเมื่อข่าวแพร่ออกไป
ชาวบ้านต่างรู้สึกโกรธแค้นสองสามีภรรยานี้มากจึงสาบแช่งด้วยการปั้นแป้งขึ้นมาประกบติดกัน อืม
เป็นตัวแทนของฉินข้วยและภรรยา พอปั้นเสร็จแล้วนะ ค่ะ ค่ะ
หย่อนลงไปให้แบบน้ำมันให้เดือดพล่านเลยนะแล้วหย่อนลงไป ทอด
ให้สุกเลย เอาให้ ดำเลย เออ แล้ว พอสุกแล้วนะฮะ
เอาแป้งนั้นน่ะเอาขึ้นมาเอามากัดกินอย่างด้วยความเครียดแค้น
โอ้ยไม่ไหวแล้ว อันนั้นก็แค้นอะไรกันนักหนาเรานี่ แต่ เย่
อันนี้ต้องบอกว่าเราดีใจแทนเพราะว่าอะไรรู้ป่ะหันไปมองหน้า
พี่เขาสิเขาไม่แค้นกันนะสองคนเขารักกันดีอยู่
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ
พี่ต้อยนี่เคยทำอาชีพรอปภมาก่อนเหรอครับ

ชีวิตของคุณนะชีวิตคู่คุณนะ

แต่จริงต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะว่า
รอปภกับยามเนี่ยหน้าที่มันแตกต่างกันนะคุณ
ใช่ คือรปภก็คือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

ยามเนี่ยเขาจะมีเป็นหน้าที่ที่คอยเคาะโลหะ

ยามค่ำคืนนั่นเอง มันคือคำถามครับจากอาชีพที่คุณเคยทำมาครับ
คำถามไถ่ของข้อที่สามถามว่า
ในอดีตผู้ที่นิยมทำอาชีพยาม มักเป็นคนเชื้อชาติใด
ข้อที่หนึ่งอินเดีย ข้อที่สอง จีน ประเทศจีนมันจะเหมือนนั่งมาวะ
ตอบข้อหนึ่งนะคะ อินเดียค่ะ
และข้อหนึ่งอินเดียเป็นคำตอบที่
หากตอบถูกข้อนี้คู่รักต้องสอน
จะไถ่เครื่องคันกะทิสำเร็จทัน
ที่ทำเงินหนึ่งหมื่นบาทใส่กระเป๋ากลับบ้าน
มามาลุ้นกันครับ

เฮ้ยนี่งงนะเนี่ย
วิเคราะห์มาเป็นเป็นจริงอย่างเดียวเลยอะ
แต่เขาตอบออกมาเป็นอินเดีย
ผู้ที่นิยมทำอาชีพนี้นะฮะแขกชาวอินเดีย
เมื่อมาเป็นยามจึงเรียกรวมกันว่า

เคยได้ยินไหม คอยนั่งนั่ง
นอนนอนหน้าบริษัทหรือว่าสำนักงานในช่วงกลางคืนถึงเช้า
นะฮะพอเป็นหูเป็นตาป้องกัน
รภัยให้กับบริษัทนะครับ เอ อใช่ แล้วก็เคาะเหล็กบอกเวลาใ ห้กับประชาชนทั่วไปด้วยนะ ตอนนี้นะคะ ตอบคำถามไถ่ของไปแล้ว สาม ข้อ ตอบถูก สอง ข้อ รับเงินรางวัลไป
ดีใจด้วยนะครับพี่ต้อยและพี่สอนนะ
ที่เหลือนี่ก็คือข้อกำไรเขาแล้วนะ

คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ
เดินทางจากเพชรบุรีมากรุงเทพ

ออกจากบ้านตีสี่ครึ่งมาถึงนี่โมงเท่าไหร่
น่าจะสักสองชั่วโมงประมาณเนาะ ประมาณ นะ

เรารู้ไหมว่าตัวเองนั่งถนนอะไรมาเนี่ย
ถนน สายอะไร เขา เรียกถนนสายอะไรรู้ป่ะ

นะคุณ เออและถนนเพชรเกษมเนี่ยนะว่าเป็นทางหลวงหรือถนนสายที่ยาวที่ ถนนเพชรเกษม

คำถามเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละคุณ

คำถามถ่ายของข้อที่สี่ถามว่า
ถนนเพชรเกษมเริ่มต้นและสิ้นสุดที่จังหวัดใด
ข้อที่หนึ่ง กรุงเทพสงขรา
ข้อที่สองกรุงเทพปัตตานี

เหรอ ใช่สงขลา

เราก็ไปถามเขาลังเลเล่น นั่นน่ะสิ

กรุงเทพปัตตานีเป็น
คำตอบที่ ถูกไหมอะ ผิดครับ ว้าย

หนึ่งพันสามร้อยสิบจุดห้าห้าสี่

เริ่มต้นที่สะพาน

ระหว่างเขตบางกอกใหญ่

ไปสิ้นสุดที่จุดผ่านแดน

จังหวัดสงขรานะครับคุณผู้ชม

กับประเทศ มาเลเซียนั่นเองมาเลเซีย

เพราะว่าเราก็ไถ่ของคืนไปแล้ว อันนี้กำ

ข้อนะคะ ตอบถูก สอง ข้อ รับเงินรางวัลสะสมไป หนึ่งหมื่น บาท

ใช่บอกแล้วว่ามาน่ะมันมีแต่ได้กับได้
แต่จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเองนะครับ

มันยังมีเงินที่เขาน่าจะได้อีกนะพี่ว่านะ

เชื่อสิพี่ต้อยต้องเล่นเกมขัดใจ
เพราะว่าช่วงหน้าถ้าพี่ต้อยสามารถพิชิตเกมได้สำเร็จ

เพิ่มเป็นอีกเท่าตัวเป็น สองหมื่น บาทเลย
อดใจรอแป๊บเดียวเดี๋ยวเรากลับมากับเกมรับจำนำค่ะ
สักครู่เดียวครับ
มันก็ต้องใช้ร่างกายกันนิดนึงนะคะ อืม

ต้อยทำได้หรือไม่ได้ครับ
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของเกมรับจำนำแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
เงินสะสมนะคะ ต้องบอกว่าช่วงที่แล้วได้มา หนึ่งหมื่น บาท
แต่ถ้าเกิดพี่ต้อยนะคะ สามารถเล่นเกม
ในช่วงตั๋วจำนำโชคได้สำเร็จนะคะ
เงิน หนึ่งหมื่น บาทจะเพิ่มอีกเท่าตัวเป็น สองหมื่น บาทกลับบ้านไปเลย

มันก็ต้องใช้ร่างกายกันนิดนึงนะคะ
เอวยังดีอยู่ไหมจ๊ะพี่ ทำ
ยังไม่ได้ถามเลยทางนี้รีบตอบไปดู
เพราะว่าเกมเราต้องใช้เอวนะ เออ เราต้องใช้เอวหน่อยนะคะแต่ว่าเกมนี้จะเป็นเกมอะไรไปชมกันค่ะ หล่นได้ปะวะ
ช่วงตัวจำนำโชค
นี่คือช่วงพิเศษที่ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเล่นเกมทำภารกิจจากตั๋วจำนำ
หากทำสำเร็จทางรายการจะเบิ้ลเงินรางวัลที่สะสมมาให้อีกหนึ่งเท่า
และตัวจำนำวันนี้จะนำโชคด้วยเกมเอวหวานสะบัดแผ่น
ผู้จำนำจะมีแผ่นซีดีห้อยอยู่กับสปริงที่ผูกติดอยู่กับตัว
ซึ่งต้องอาศัยเอวหวานหวานสะบัดแผ่นซีดีให้ไปถึงจุดหมายภายในเวลาหนึ่งร้อยวินาที
หากทำสำเร็จรับเงินรางวัลอีกหนึ่งเท่าไปเลย

โหเชื่อเลยว่าเอวดีจริงว่ะ

เบนหนึ่งร้อยวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นมูลค่านะครับ

นะครับแต่มันมี เวลาเข้ามาเกี่ยวข้องว่าหนึ่งร้อยวินาทีต้องไม่เกินนะครับถ้าไม่เกินนี่นะน้อง ค่ะ

ได้ไหม ได้ไหม ได้ได้ ได้ ได้ ได้ นะ หนึ่งหมื่นเป็นสองหมื่นนะ ได้ ได้ ได้ได้ได้ได้

ทำได้นะคะ ต้องบอกว่าใช้เวลาไปทั้งหมดเฉียดฉิวมาก
เท่าไหร่ เก้าสิบแปด วินาที
สรุปนะคะวันนี้พี่ต้อยทำสำเร็จนะคะ
รับเงินรางวัลเพิ่มอีกเท่าตัวเป็น สองหมื่น บาท

ที่ไปจำนำอะไรก็แล้วแต่นะครับพยายามส่งเรื่องราวมาที่เพจเกมรับจำนำของเรานะครับเดี๋ยวทางรายการของเราจะคัดกรองเราก็จะไปถ่ายของคืนให้นะครับและในวันนี้นะครับจะเป็นใครไปดูกันเลยครับ ชาวจำนำในวันนี้ได้แก่คุณพริมรัตยา
สร้อยข้อมือที่แม่ซื้อให้เพื่อรับขวัญหลานไปจำนำ
เพื่อเอาเงินไปใช้จ่ายหลังคลอด

ทางรายการขอไปถ่ายของคืนให้

และเป็นของขวัญให้คุณแม่ป้ายแดงคนนี้
ยินดีด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมรายการเกมรับจำนำของเรานะครับ
พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชม
คุณสามารถเอาอะไรมาจำนำกับเราก็ได้นะครับ
ของเนี่ยอาจจะไม่มีมูลค่าสำหรับใคร
แต่มันมีคุณค่าสำหรับเราจริงนะครับ
แล้วคุณก็จะได้รับเงินจำนำราคาพิเศษแบบนี้

ค่ะ พบกับเรานะคะ เกมรับจำนำ
เปิดทำการทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็นค่ะ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
และวันนี้นะครับผมเอเชยามิชัยและน้องเบ้นพรชิตานะครับ

เขาเกือบจะไม่ได้เกิดมาแล้วพี่เอ

แม่ก็กินยาคุมทุกคืน
อ๋อทุกคืนเลยเหรอแม่

ให้ค่าเรี่ยวค่าแรงค่าขนมน้องบ้างนะครับ
อย่าว่าอย่างนี้งั้นเลยแม่

ได้หรือไม่ได้ครับ